คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศ
เทศกาลคริสต์มาสที่ต่างจังหวัดกันบ้างนะครับ
ไปที่สกลนครตำบลท่าแร่
ที่นั่นเขามีขบวนแห่ดาวที่ยิ่งใหญ่สวยงาม
แห่งแรกและแห่งเดียวในโลกโดยคนในชุมชนเอง
เอาละครับเราไปดูเรื่องนี้กับคุณยุธยาตุ้มมีกันครับ
ตื่นเต้นครับดีใจเพราะว่าไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยครับ
เขาไงคะที่ว่าทำแล้วมันใหญ่ขึ้นทุก

สนุกค่ะ

แล้วก็สีสันสวยงาม

สวยงามยิ่งใหญ่ตระกาลตาจริงครับ
รอยยิ้มและก็ความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ตราตรึง

เกิดจากความสามัคคีของคริสตชนบ้านท่าแร่
อำเภอเมืองสกลนคร ซึ่งเป็นชุมชนคาทอลิกที่เก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปี
และใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วย
ปกติจะจัดงาน สาม วัน สาม คืนในช่วงเทศกาลวันคริสต์มัสของทุกปี
ปีนี้พิเศษที่รองนายกรัฐมนตรีก็ไปชมกับเขาด้วยครับ
เห็นแล้วท่านบอกว่าสวยงามมีเสน่ห์เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
พร้อมสนับสนุนให้จัดงาน ห้า วันหรือ เจ็ด วันในปีหน้า

เม็ดเงินหนุนเศรษฐกิจในพื้นที่มากขึ้น
เป็นงานแรกในชีวิตผมนะที่ที่ได้มา
บอกว่าไหนๆก็จัดแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะขยายให้ใหญ่ขึ้นอีกนะครับ
แทนที่จะตะกี้ท่านบอกสามวัน

ผมไปอยู่ต่างประเทศมาสักพักหนึ่งสักสามสิบปี
แต่ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาฉลองแบบนี้ทั้งทั้งตำบล
ทั้งหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นความความน่าประทับใจ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ให้คนก็เห็นพลังสามัคคี
ปีนี้มีรถดาวใหญ่ทั้งหมด สามสิบสี่ คัน

แล้วก็เลี้ยวขวาไปตามถนนนิตโย
ก่อนจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสภาพร
และเลี้ยวซ้ายเข้าถนนราชเจริญ

ตลอดเส้นทางประชาชนรอชมรถแห่ดาวแน่นขนาด
บ้านเรือนต่างก็เต็มไปด้วยดวงดาว
ระดับไฟหลากสีสวยงามระยิบระยับ
บรรยากาศร่วมฉลองเทศกาลวันคริสต์มัส

แต่หัวใจสำคัญของงานแห่ดาวอยู่ในคืนสุดท้าย

คือการแห่ดาวแบบดั้งเดิมหรือดาวมือถือ
โดยแห่รอบชุมชนอาศนวิหารอัครเทวดามีคาแอลท่าแร่
จากนั้นจะเข้าไปในอาศนวิหาร

เพื่อรำลึกถึงการประสูจน์ของพระเยซูเจ้า
หัวใจสำคัญของประเพณีแห่ดาวก็คือ

หรือว่าพิธีบูชาขอบพระคุณนะ
ด้วยไม้ไผ่เอากระดาษมาติด
แล้วก็พากันถือในมือแล้วก็เดินแห่รอบบ้าน
แล้วก็เดินเข้ามาที่วัด
แล้วเราถึงจะมีพิธีบูชามิสซานะ
กว่า แปดสิบ ปีที่เริ่มต้นประเพณีแห่ดาว

มากกว่าร้อยละเก้าสิบได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์พัฒนาดวงดาวให้ยิ่งใหญ่สวยงาม
แต่ไม่ลืมรากเง่าและหลักสำคัญของการจัดงาน

ทำให้งานแห่ดาวทัดเทียมกับงานประเพณีใหญ่ระดับประเทศ
ซึ่งจะส่งผลดีด้านการท่องเที่ยวในชุมชนด้วย
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน